ร้านเส้นระดับตำนานร้านที่สามของวันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าดังเจ้าเก่าแก่กว่า สี่สิบห้า ปีค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าใครได้มาทานก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่วัดจันทร์ป้าล้อมแล้ว จะลืมหน้าตาก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เคยทานมาเลย
เพราะที่นี่เขาใส่ไก่ตุ๋นให้ชิ้นโตๆแบบคับชามเลยทีเดียว จะชามใหญ่โตโมโหลานขนาดไหน รีบตามคุณน็อตไปชมเลยจ้า

แม่แม่ทำมาสี่สิบห้าปีแล้วค่ะ สี่สิบห้า

นะฮะน่องติดสะโพกเลยน่องกับสะโพกนี่ก็ให้ชิ้นอย่างนี้เลย

เนื้อไก่ที่ทางร้านเลือกใช้นั้นนะคะ
เป็นไก่พันเนื้อที่สั่งตรงมาจากโรงงานค่ะ
อกติดปีกอกล้วนน่องและสะโพก
แถมทางร้านยังเอาใจลูกค้าแบบสุด
ใครชอบเนื้อส่วนไหนขอแค่สั่งมา
ทางร้านจัดให้สมใจเลยล่ะค่ะ
แล้วในส่วนผสมของตัวไก่ตุ๋นเราใส่อะไรบ้างฮะ

ก็จะมีพวกเก๋ากี้มีเห็ดหอมหวยกั๊กเปลือกไม้

ครับผมอันนี้นี่เราตุ๋นนานแค่ไหนครับ

ได้เลยเดี๋ยวขอจานจานจานจานจาน

แล้วก็เนื้อไก่นุ่มสุดสุดเลยอืม
อันนี้เรารู้เรื่องราวไก่ตุ๋นมาแล้ว
เดี๋ยวขอไปดูในเรื่องของส่วนผสมอื่นมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีพวกของผักชีส่วนมากเครื่องจะอยู่ในนี้หมด อ๋อ

ก็จะมีแค่ผักชีอย่างเดียว กระเทียมแค่นั้นเองอืม

ใช่ใช่อยู่ใน หม้อหมดเลยค่ะ อ๋ออ่า

เดี๋ยวขอลองแล้วกันเอาเส้นเล็กจัมโบที่หนึ่ง

โดยปกติแล้วเวลามีลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวไก่แบบธรรมดา
ทางร้านก็จะตักไก่ให้หนึ่งชิ้นโตกันเลยนะคะ
แต่ถ้าหากใครอยากลิ้มลองไก่ตุ๋นละมุนลิ้นนี้
แบบจุใจก็สามารถสั่งแบบจัมโบ้ได้ค่ะ
ซึ่งทางร้านก็จะใส่ไก่ลงไปให้ถึงสองชิ้นโตๆกันเลยทีเดียว
เรียกได้ว่าใหญ่ครับชามเลย
โอ้โหขอทานสักชิ้นด้วยได้ไหมคะคุณน็อต

มากนะฮะแล้วเนื้อไก่ก็เปื่อยเลยละครับผม

ต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวไก่ งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตชิมก่อนแล้วกันนะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวเราพูดคุยกันนะครับผม นี่ฮะไก่นี่ฉีกง่ายมากเลยนะ เชิญค่ะ
แค่ตะเกียบฉีกก็ขาดแล้ว ชิ้นใหญ่แล้วก็ตุ๋นมาจน เพราะว่าชิ้นใหญ่ไง
นิ่มแล้วค่ะยุ่ยแล้ว นิ่มหมดแล้วนะฮะ
นะครับน้ำซุปกลมกล่อมมากเลยนะหอมหวาน
กลมกล่อมแล้วแบบมันหอมกำลังดีเลยอะมันไม่มีรสไหนโดดเลยอะ นะครับ ใช่

จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านก๋วไก่นี่เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
อยู่ก็มาก็นึกขึ้นมาว่าแถววัดจันทร์ไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ครับผม
ก็เลยหันมาขายก๋วยเตี๋ยวจ้ะ

ทำทุกวันเราเหมือนเราจะแพ้เนื้อ

ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูแดงอะไรอย่างเงี้ย

นายกเทศมนตรีของพิษณุโลกค่ะ สี่สิบห้า

แม่ก็เลยจัดหนักเลยค่ะตัวหนึ่งพันสี่ร้อย

แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นขายก๋วยเตี๋ไก่นี่เป็นไงบ้าง?

เนี่ย สามสิบกิโลค่ะ วันหนึ่งสิบแปดหม้อหม้อหนึ่งสามสิบกิโล
วันหนึ่งขายไปสี่ห้าร้อยโลเลยเหรอ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะ

กลับมาเส้นนี้ค่ะเข้ากรุงเทพก็ต้องเส้น

ทำให้ทุกคนต้องมาแวะทานที่นี่ ใช่ค่ะ
แล้วก็บังเอิญโชคดีแมคโครมาเปิด

พิโลกมีเป็นศูนย์กลางภาคเหนือ

ที่พี่จิ๋มบอกว่าเคยขายดีสุดถึงขั้นหมดไก่ตุ๋นไปกว่าสิบแปดหม้อนี้
ไม่ใช่หม้อใบเล็กแบบที่เราใช้กันที่บ้านนะคะ

หม้อที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางถึงห้าสิบห้าเซนติเมตรเลยทีเดียว
คุณผู้ชมค่ะไม่ใช่เล่นๆนะคะเนี่ย
ร้านนี้ รู้สึกไงบ้างครับ ก็
ภูมิใจดีใจมากว่ามีคนมาอุดหนุนเยอะ

ทำทุกอย่างค่ะเป็นหมดทุกอย่าง

ร้านน้อย ร้านเล็ก ๆใช่อ๋อสมัยก่อนอยู่ฝั่งนู้นเลย

ปีสามศูนย์ ใช่ค่ะ พอสามศูนย์ตอนนี้ใหญ่แล้ว

ขยายขยายขยาย ไปเรื่อยๆลงมาเลยเนอะ มาจนถึงปัจจุบัน

สวัสดีค่ะ ได้มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ในตำนานสักทีนะครับผมอ่า แหมคุณน็อตถูกใจไก่ตุ๋นของป้าล้อมมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ

ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวจะเกี่ยวข้องอะไรกับรัฐมนตรีอย่า